คือเป็นเรื่องที่มันไม่น่าเชื่อว่าจะมีคนอย่างนี้ในสังคมนะ
เรื่องเดียวกันทุกคนจริงหมดทุกคนถูกหมด
สามคนที่เกี่ยวข้องที่เกิดเหตุ
มีเท่านั้นเองนะที่เหลือเป็นบุคคลที่ใกล้เคียงที่เกิดเหตุ
เห็นนู่นเห็นนี่ได้ยินนี่เห็นนี่
เอาว่าคนทั้งตลาดเนี่ยนะมีใครเข้าข้างจรูญบ้างผ่านมา
แต่ที่บอกก็คือมันเป็นความเชื่อในพื้นที่นั้นๆจริงๆ
กล่าวโดยรวมคือเหมือนถูกสะกดจิตหมู่นะสะกดจิตหมู่ ช่วงเวลา

ยืนยันไหมครับว่าขายให้กับมือจริงๆกับ

ประเด็นที่เราชี้แจงเนี่ยคือว่า ลอตเตอรี่มีจริงไหมที่ที่แผงนี้
แล้วเดินทางจากแผงนี้มาแผงนี้แล้วว่ามาส่งมาส่งมอบให้ครูปีชาจริงไหม
ก็ยืนยันได้ว่าครูปรีชาเนี่ย ได้ลอตเตอรี่จากแม่ค้าไปจริง
ใช่ไหม

มีพยานยืนยัน มีหลักฐานยืนยัน
ให้พี่รัตนาพร พี่คนที่ขายต่อให้จ้ะ
ผมก็ได้พูดคุยกับทางครูปรีชานะครับ
ซึ่งครูปรีชาเองเนี่ยท่านก็ไม่ได้ สงสัยว่าใครมาขโมย
นุมาลักษณ์ของของท่านไปท่านก็คิดว่าน่าจะตกหล่นนะครับ
น่าจะตกหล่นในบริเวณที่เกิดเหตุในบริเวณที่ซื้อสลากกินแบ่งนั้นนะครับ
สลากกินแบ่งนั้น ก็ก็สอดค
ว่ามันเป็นที่เดียวกันตลาดเรียลซิตี้

เก็บได้จริงไหมจริงครับมีหลักฐานยืนยันมีพยานยืนยันและมีกล้องวงจรปิด
เท่านี้จบไหมครับ คือเป็นความสัตย์จริงเลยเจ๊เกียวอยู่ในเหตุการณ์และเห็นการซื้อขายตลอด
วันนี้ที่ตัวเจ๊เกียวมาสาบาน ว่าตัวพวกเจ๊เกียวและก็ลอตเตอรี่ไม่ได้ทำเป็นขบวนการ
ขอให้เจ๊เกียวมีอันเป็นไปแพ้คดีความ
เป็นพยานที่เราตามหาเลยนะฮะตามหาจน
เรียกว่า พลิกแผ่นดินเลยจนกระทั่งเจอแล้ว นี่เรามีพยาน ยืนยัน เห็นว่า สลากเนี้ยหมวดจรูญเก็บได้นะฮะ
ถูกข้างหน้ามันถูกเปล่า แต่เจ็ดสองหกข้างหน้ามัน อะไรนะ
เปล่า คลิปเสียงที่มันหลุดออกมาแล้วพี่จะบอกว่าไร้สาระมาก เอาไม่ใช่

สำหรับในวันนี้เป็นช่วงที่สอง
ที่ผู้สื่อข่าวคราวที่แล้วถามไว้ว่าจะดำเนินการอย่างไรกับตำรวจนะครับ
ในส่วนนี้จริงแล้วผมก็สามารถจะตอบได้ครั้งที่แล้ว
แต่มันเร็วเกินไป เปรียบเสมือนผมเป็นพ่อเนี่ย
ผมจะไม่รู้ได้ยังไงลูกคนไหนไปทำอะไร
วิธีไหน คือบางครั้งเนี่ย อย่าบังคับให้ผมต้องตอบ
ในเวลานั้นมันเร็วเกินไป ผมบอกแต่แรกแล้ว
มวยล้มต้มคนดูไม่มียุคนี้นะครับ เริ่มต้นเนี่ยนะ
คู่กรณีก็คือ ขออนุญาตที่จะกล่าวถึงเอ่ยนามนะ
และปรีชาเนี่ยนะ ต้องถือว่าจรูญเนี่ยให้การเบื้องต้นเนี่ย
น่าสงสัยเป็นอย่างยิ่งนะ จำอะไรไม่ได้เลย
จำอะไรไม่ได้เลยนะที่ปรีชาเนี่ยนะ
เป็นครู นะมีพยานมารองรับหลายปากนะ
คำให้การสอดคล้องต้องกันหมด น่าเชื่อถือเป็นอย่างยิ่งนะ
แต่ตำรวจจะทำงานด้วยความเชื่อไม่ได้ต้องทำงานด้วยพยานหลักฐานนะ
แต่เมื่อคนมาโต้แย้งกรรมสิทธิ์เป็นผู้อ้างพยานเข้ามาเนี่ย
เราก็ใช้วิธีการสืบสวนซึ่งไม่ขอกล่าวรายละเอียด
จนเราทราบได้ว่าทั้งหมดที่กล่าวอ้างมาเนี่ย มันเป็นเท็จ นะ

นะ เมื่อสักครู่ที่ถามเรื่องผู้การเมืองกาญจน์เนี่ย

ที่เริ่มต้นจากความเชื่อ
ซึ่งตำรวจไม่ควรทำงานด้วยความเชื่อ
ในที่สุดเนี่ยคือพอ ทนายออกมาเคลื่อนไหวมา

ฟ้องนะหรือตำหนิการทำงานอะไรต่างๆเนี่ย
อย่างที่เคยกล่าวให้ทราบก็คือผู้การก็คงตกใจ
ก็เลยกอดคอไปด้วยกันกับปรีชา

เริ่มต้นไม่ได้ทุจริตเลยไม่ได้ทุจริตเลยนะครับ
นี่คือสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องที่กระจ่างสำหรับผู้การ
ตามที่ทนายพูดถึงว่าน่าจะมีขบวนการในเรื่องนี้
ผมดูแล้วมันไม่น่าเป็นไปได้เลยครับนะครับ
คงเป็นเรื่องนึกหรือ สันนิษฐานหรือเพ้อฝันไปเองของทางทนายมากกว่า
ไม่มีขบวนการอะไรเลยครับเป็นเรื่องปกติธรรมดา
ไม่มีขบวนการอะไรเลยครับ เป็นเรื่องปกติ
ธรรมดา มนต์กฤษณะปรีชา นะ
เริ่มต้นเนี่ยผมบอกได้ด้วยความสัตย์จริงเลย
อาจจะทำงานด้วยวุฒิภาวะที่ต่ำ

ก็มีความเชื่อว่าน่าจะตกหล่นมากกว่า
มาติดตามสลากที่ตกหล่น
แต่ปรากฏว่าก็ไม่พบ

นะครับก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมานะครับ

ส่วน พนักงานสอบสวนนะฮะที่เกี่ยวข้องอีกสองนาย
นะครับ ก็ พนักงานสอบสวนเรามีความเห็นว่า
การที่จะดำเนินคดีกับ ท่านผู้การ กาญจนบุรีนะครับ
คงจะต้องมีพยานที่จะสามารถยืนยันนะครับการกระทำผิด
ในสำนวนเนี่ยเรายังพบว่าพยานหลักฐานอื่น

ก็ มีความเห็นว่าควรจะต้องกัน
เป็นพยาน ผู้การเชื่อว่าครูปรีชาเนี่ยถูกนะ
ก็คือคำให้การของบุคคลที่เกี่ยวข้อง นะที่มีการปรับเปลี่ยนให้กลมกลืนต่างๆ ตามที่เป็นข่าวนะครับ
ประเด็นสำคัญอยู่แค่นี้ต้องการให้สำนวนเนี่ยพ้นตัวตำรวจแล้วก็มีหลักฐานพอฟ้องไปอัยการ ไปสู้ที่ศาล นะครับ
โดยที่ไม่ได้คำนึงถึง การสืบสวนที่เป็นวิทยาศาสตร์เท่าที่ควร
อันนี้คือสิ่งที่เป็นเรื่องบกพร่อง
คดีเนี่ยถ้าพูดภาษาเราเราคือ ติดกระดุมเม็ดบนผิด สอง สาม สี่ ห้า ผิดหมด นะครับ
เอาง่ายๆเข้าใจภาษา ง่ายๆถ้าหนึ่งผิดสองสามสี่ที่ทำอยู่ ย่อมผิด
นะครับ ตอนนั้นมันเริ่มต้นที่เมืองกาญนะครับ

ตลกรุณาสั่งให้มาประจำที่สบกตลเนี่ย
ก็แยกมาจากสิ่งแวดล้อมนั้นๆ
ก็ดีขึ้นได้สติแล้วอันนี้ได้สติแล้ว

เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวจะไปก้าวล่วงศาลนั้นนะครับ
ก็มีคำตอบทั้งหมดอยู่แล้วที่พูดไปนะครับ

นะครับ ท่านผู้การมีความสนิทสนมคุ้นเคยกับใครที่เกี่ยวข้องกับเจ๊บ้าบินกับครูปรีชาบ้างไหมคะทำให้เชื่อแบบนี้
ไม่มีครับไม่มีไม่มีตรวจสอบแล้ว
คนรู้จักกันอะไรอย่างเงี้ย

ภรรยาอะไรอย่างนี้ภรรยาผู้การ

เป็นเพราะวุฒิภาวะอย่างเดียวเหรอคะ มีเหตุจูงใจแรงจูงใจอื่น มีการเจรจาต่อรองหรือว่าแลกเปลี่ยนอะไรกันไหมคะ จนถึงจุดตรงนั้นไหมคะ

เอาว่าเดี๋ยวให้ไป เข้าจริงไปอยู่ที่ศาลดีกว่านะครับ

มีการเสนอแต่

ถ้าถ้าถ้ามีมูลนะครับ
เราตรวจสอบครับ อย่างนี้ถือว่าร่วมกัน ประมาทเลินเล่อหรือความผิดตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วยไหมคะ ดูดู

ประเด็นที่ระบุว่ามีการเรียกทั้งสองคนไปเจรจาที่บ้านตรงนี้ทางสองสำนักงานได้เคลียร์ไหมคะว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นจริงไหม ก็มีการนัดหมายไปจริงครับ

นะฮะผมได้ สอบสวนนะซักถามคุณครู

วจเข้าไป เกี่ยวข้องในการไปเบิกเงินการ
ถูกสลากสามสิบล้านบาท นะครับผมซักถาม

ตำรวจเก่านะครับจึงได้ประสานงานไป

ถามรายละเอียดที่เกิดขึ้นนะครับ

เป็น คำถามที่

เชื่อเรื่องการ

เชื่อว่าถ้าไม่ใช่ตำรวจ

เชื่อว่าอีกฝั่ง

ถูกคือผิด จึงได้พยายาม

ปิดทางถอย นะเอ่อว่ายังไงลอง

เรียกไปคุยที่บ้านไงนะอันนั้นดู

ติหรือทุจริตนะเพียงแต่ว่า

ฝั่งนี้ถูก ขอถามความรู้สึกของท่านผบนะครับว่ารู้สึกไงที่วันนี้คดีนี้มันเป็นคดี
ตัวอย่างแล้วก็รู้สึกอย่างที่ว่าวันนี้ต้องมาแถ

ก็ปกตินะครับ นะครับ

ไกล นะครับ

นะครับ ก็ผมบอกแต่

ผมเชื่อว่าสื่อมวลชน

มันเข้าเข้าองค์ประกอบเข้า
อะไรแล้วแต่นะครับ แต่ที่

ไปนะครับ แต่ต้อง สงสัย นิดนึงนะครับ ว่า เพียงแต่ว่าเหตุของเรื่องเนี่ย
ทำไม ลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งของผมหาย ก็เกิดจาก การที่ตำรวจจะ
รับแจ้งความได้ต้องมีที่มาที่ไปของ
โดยมีการบันทึกประจำ วันไว้ต้องมีหลักฐานอย่างเพียงพอ

เรื่องเพื่อจะไปตรวจสอบคน

อันนี้ก็เป็นข้อสรุป การที่กับ

เนี่ยทำไมครูต้องโกรธ
และวากสื่อโดยตลอด เพราะ

ไปเขียนโดยที่มโน
แล้วถ้าเกิดผลออกมาศาลตัดสินว่าครู
ถูกใช้ขู่ฟ้องกี่ค
ดีครับ มนต์กฤษณะปรีชา ครับป้าหน่วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออนุญาตขั้นบริการก่อน ถ้ากรรมการ

ทำไมครูต้องโกรธและวากสื่อโดยตลอด